แหมไม่ค่อยมีกำไรเลยมายังไม่คุ้มทุนกับเรื่องของรายจ่ายที่
จ่ายไปโดยเฉพาะเรื่องของค่าประมูลนะครับบางรายก็ขาดทุนแต่ว่า
เรื่องของการชำระเงินค่าประมูลได้
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าในกลุ่มของธุรกิจสื่อสารนั้นจะเป็นอย่างไร
เราจะสกายคุยกันกับคุณวิกฤตธิระวรรณรัฐนะครับ
เป็นผู้มนุยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ครับตอนนี้เราประเมินรายรับรายจ่าย
ตอนนี้ของผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกัน
ตอนนี้กำไรอาจจะยากหรือไม่อย่างไร
คุณวิกฤตมองเรื่องนี้เรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
ก็ถ้าเรามองเนี่ยนะครับคงจะต้องแยกกันเป็นรายบริษัทไปนะครับ
เพราะว่าเราจะเห็นว่า ในบางรายผู้ประกอบการก็อาจจะมีผลขาดทุน
จนถึงกับขั้นที่ไม่สามารถที่จะชำระนะครับ

แต่ว่าบางรายนะครับก็ยังคงมีกำไร
แล้วก็มีแนวโน้มของกำไรเนี่ยที่ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า
ในภาคอุตสาหกรรมโดยรวมนะครับ
แม้ว่าจะมีการแข่งขันที่ดูเพิ่มขึ้น
แต่ว่าในกลุ่มที่เป็นน้องใหม่นะครับ

กลุ่มเดิมนะครับหรือที่เป็นช่องอนาล็อกเดิม

อัตรารายได้ลงไปก็อาจจะเป็นกลุ่มเก่า

แล้วก็ยังเห็นว่าผู้ประกอบการ
ในบางรายก็ยังสามารถที่จะทำกำไรได้อยู่
ครับครับทั้งเรื่องของ

รายจ่ายเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของ

รุนแรงก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่า

คืนใบอนุญาตเรื่องนี้ทางบัวหลวง

อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับไม่น่าจะมี
ใครที่จะคืนใบอนุญาตนะครับ

เรื่องของการจะจ่ายตัวของค่าใบอนุญาตอยู่

เนื้อหาสาระในรายการที่เขานำเสนอ

ในธุรกิจนี้ก็คือในเรื่องของตัว

อัตราค่าโฆษณาที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตครับ

เข้าไปขอคืนใบอนุญาตนะครับผม

ยังคงดำเนินธุรกิจต่อเหมือนเดิม
มีคำแนะนำให้กับนักลงทุน

ตัวทิศทางธุรกิจในทีวีดิจิตอลนะครับ

นะครับก็น่าจะเป็นหลักทรัพย์สองตัวนี้แหละนะครับ
ที่เราชื่นชอบ แล้วก็เป็น top pick ของ
เนื่องมาจากในเรื่องของตัวเนื้อหาสาระของรายการค่อน

ของผู้ชมได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มี
ครับวันนี้ขอบคุณคุณวิกฤตมากนะครับ

สวัสดีครับคุณวิกฤตธีระวรรณรัตน์นะครับ
เป็นภูมิในการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย

ในการลงทุนของหุ้นในกลุ่มสื่อสาร

ดำเนินธุรกิจของทีวีดิจิทัลยังคง

ไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงดำเนินต่อไป
แล้วก็จะดำเนินการจ่ายค่าประมูล

ถ้าเกิดว่าสารนั้นไม่มีคำสั่งใดออกมา